เรื่องกรณีกระแสอเจ้านะครับ
หรือว่าบุภเพสันนิวาสละครชื่อดัง

ใช่ช่วงนี้เขายังออกอากาศอยู่เหมือนกัน

เพื่อจะซื้อนะครับตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่แผงขายมะม่วงน้ำปลาหวาน
ภายในตลาดนัดสตาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ลูกมะม่วงผลใหญ่ด้วยเนี่ย
เข็ดฟันเลยทีเดียวนะยามเช้าแบบนี้นะฮะ ครับ
นางเพ็ญศรีเพชรพงศ์แม่ค้าวัยห้าสิบเจ็ดปีก็เล่าว่า
มะม่วงน้ำปลาหวานมานานแล้วกว่าสิบสามปี
ขายประจำทุกวันจันทร์และวันพระฤหัสสบดี
ตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมง
โอ้โหแล้วนี่น้ำปลาหวาน
ใส่หอมแดงเข้าไปใส่พริกเข้าไปกุ้งแห้ง
เข้มข้นนะเนี่ย น้ำยาใหญ่ครับ ไหลนะครับ ขายตั้งแต่ สิบโมงเช้า น้ำยา
จนถึงบ่ายสองโมงการันตีว่ารสเด็ดไม่แพ้ใคร

เพราะมีรสเปรี้ยวไม่มากเนื้อกรอบ
ส่วนลูกค้านะครับที่ชอบรสชาติแบบเปรี้ยวเข็ดฟัน

แม่ค้ายังบอกด้วยว่าปกติจะขายมะม่วงได้วันละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม
แต่ในช่วงที่กระแสละครบุภเพสันนิวาสมาแรงนะครับ
ก็จะขายได้มากถึงวันละ๑๐๐กิโลกรัม
เพราะลูกค้าแห่มาซื้อมะม่วงน้ำปลาหวานกันเป็นจำนวนมากครับ
ก็
ตามกระแส อเจ้า
เพสันนิวาสเนี่ยทำให้ยอดเพิ่มขึ้น และคนก็รู้
จากเรามากขึ้นอะเนื่องจากว่าทางลูกสาวเขาก็โพสต์ทางเฟซบุ๊ก เพราะเราตั้งเนมของเราแล้วแบรนด์เนมเราเจริญรัตน์
โอ้โหกระแสมันก็คิดติดลมบนยาวมาเลยนะ
ทีนี้อยากรู้ว่าพี่ทิศเป้เขามีเคล็ดลับไหม
คือจริงน้ำปลาหวานแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะ
นี่นี่นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่ครับที่คนอยู่นะครับอยู่ในนั้น
นี่คือเคล็ดลับในการทำน้ำปลาหวาน

เพราะจะมีรสชาติเค็มจัดเกินไป
แต่จะใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่
มาเป็นพอคือมาปั่นพอแตกนะครับ
แล้วใส่ลงในน้ำตาลที่เคี่ยวจนได้ที่จาก

โดยในแต่ละวันจะใช้น้ำตาลปิ๊บวันละยี่สิบกิโลกรัม
กุ้งแห้งปั่นเนี่ยมันทำให้น้ำปลาหวานเข้มข้นคุณเขานอกจากเขาใส่แบบปั่นละเอียดแล้วนะเขาก็ยังใส่เป็นตัว

ม่วงจิ้มลงไปน้ำปลาหวานแล้วก็ตักกุ้งมาเป็นตัวตัว เคี้ยวๆอะเนาะ
แต่กุ้งอย่างเดียวเลย
แต่คุณต้องกินมะม่วงดูดิฝานฝานแล้วชิ้นใหญ่มาก

ยังมีกะปิหวานให้ลูกค้าได้เลือกอีกด้วยนะครับ

หรือใครหากซื้อกลับบ้านนะครับชุดละสามสิบห้าบาท
แล้วก็ถ้าใครซื้อเพิ่มนะครับราคาถุงละยี่สิบบาท
ใครที่อยากลองชิมแต่ไม่สะดวกจะซื้อเองที่ตลาดนัดสตาร์
ก็สามารถสั่งได้ทางเฟซบุ๊กนะครับ
ชื่อเจริญรัฐน้ำปลาหวานเสิร์ชเข้าไปได้เลยนะครับ
เจริญรัฐน้ำปลาหวานนะครับที่จะจัดส่งไปได้ทุกที่นะครับ
สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานเป็นเดือน
หรือสั่งจองล่วงหน้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง สี่ แปด สาม ห้า หนึ่ง นะครับ
เก้า หก เก้า สอง สี่ แปด สาม ห้า หนึ่ง นี่แม่ค้าพ่อค้าก็ดูเปรี้ยวน่าดูเหมือนกันนะ

คุณสองคนเนี่ยเข็ดปากอยู่ใช่ไหมเข็ดฟันอยู่นะ

อยากกินมะม่วงจิ้มกะปิหวานชุดละสามห้าใช่ไหมที่
สามห้านะครับจะสั่งเพิ่มหิ้วกลับบ้านก็ได้
คือขอน้ำพริกอย่างเดียวน้ำจิ้มอย่างเดียวน้ำปลาหวานอย่างเดียว
จะบอกว่าถ้าเกิดอ่านข่าวแบบนี้ต้องมีมาตั้งให้ด้วย

กินน้ำปลาหวานอยู่ดีอ่านข่าวสะอึกไปเลย
เอาล่ะ เพราะน้ำลายมันออกมาเยอะ